อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นเหตุข่มขืนเหมือนกัน
แต่ว่าคราวนี้เหยื่อถูกข่มขืนด้วยนะคะ
คือมีผู้ชายสองคนเขาตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อน
จังหวะขับไปถึงอ้าวเหล้าหมดก็จะออกไปซื้อเหล้า
ระหว่างทางไปซื้อเหล้าไปเจอเหยื่อ
ซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
ไปเจอเหยื่อเข้าก็เกิดความใคร่ฉุดลงไปแล้วก็ข่มขืนเลยนะคะเรื่องนี้เนี่ยตำรวจ
ผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวน
ตัวนายสมศักดิ์สุรเดชวัย ยี่สิบสี่ ปี
ชาวอำเภอเมืองนครสวรรค์ที่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกัน
กับนายอภิษฎสหชาติวัย ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งตอนนี้นายพิสิทธิ์ยังหลบหนีอยู่นะคะ
ก็พาตัวนายสมศักดิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ร่วมกันข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด
โดยใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
โดยมีพลตำรวจตรีเฉลิมพลจินตรัตน์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรเดินทางไปดูการทำแผนครั้งนี้ด้วยค่ะ
โดยที่เกิดเหตุอยู่บริเวณกลางทุ่งนาที่บ้านนาถังในตำบลถ้ำกระต่ายทอง
เจ้าหน้าที่ลงไปก็เจอหลักฐานเป็นกางเกงในของเหยื่อแล้วก็นาฬิกาหนึ่งเรือนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เก้า ธันวาคมที่ผ่านมา
นายอภิษฎกับเพื่อนอีกหลายคนตั้งวงกินเหล้ากันอยู่
สักพักหนึ่งนายสมศักดิ์ขี่รถจักรยานยนต์มาที่วงเล่าจะมาร่วมวงด้วย

สองคนนี้ก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อเหล้า
ระหว่างทางก็ไปเจอครูสาวชาวต่างชาติที่สอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยเดินออกจากบ้านพัก
สองคนนี้ก็เข้าไปพูดคุยสอบถาม
ก็รู้มาว่า ครูสาวคนนี้เนี่ยจะเดินทางไปทำธุระที่จังหวัดนครสวรรค์
ก็เลยอาสาบอกถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปส่งที่ท่ารถโดยสารในอำเภอพรานกระต่ายให้ก็แล้วกัน
ทีนี้ระหว่างทางค่ะนายอภิษฎให้นายสมศักดิ์เป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์
โดยมีครูสาวต่างชาติเนี่ยนั่งอยู่ด้านหน้าคือซ้อนสามกันนะคะ
พอขี่ไปที่เกิดเหตุนายอภิษฎก็ลงมือต่อยท้องครูสาวไปสามครั้ง
ครูหมดแรงด้วยความเจ็บปวดแล้วก็อยู่ในสภาพจำยอม
จากนั้นนายอภิษฎก็ไล่ให้นายสมศักดิ์ออกห่างจากที่เกิดเหตุ
แล้วก็ข่มขืนเหยื่อโดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ
หลังจากเสร็จแล้วก็พาครูสาวขี่รถจักรยานยนต์กลับไปส่งที่จุดเดิม
แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
พี่เขาคนทำ เขาอยากได้ อะไรประมาณนั้นแล้วมั้ง
เพราะผมเนี่ยวันนั้นคืนนั้นผมก็เมาอยู่
พ่อก็กินเหล้าบางครั้งเมาคราวนี้ก็ก็จะพา
พี่เค้าให้เลี้ยงขวาไปเลย
ซึ่งตอนนี้นายอภิษฎเนี่ยหลบหนีออกไปจากพื้นที่อำเภอพรานกระต่าย

ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ